ดูนี้กันหน่อยค่ะภาพวงจรปิดเขาบอกว่าจะตามล่าหนุ่มคนนี้
ไปค่ะเข้าไปที่ร้านมินิมาตรที่ปั๊มน้ำมัน ไปมินิมาตรไม่ได้ซื้ออะไรเลย
ไปวางเพลิงเขา ไปจุดไฟเลย ฮะ แล้วนั้นแล้วคือโอ้โหพี่มาแบบหน้าโล้นเห็นชัด
ขนาดนี้เลยนะฮะ อืมน้ำทำไปทำไมนะคะคุณผู้ชมคงอยากจะรู้กล้องวงจร
มันเห็นชัดหมดเลยเป็นร้านมินิมาตรอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ
ที่ริมถนนมิตรภาพมาละสายอุดรธานีขอนแก่น
ตรงช่วงขาออกอุดรธานีค่ะจับภาพผู้ชายคนนี้อายุสักยี่สิบถึงยี่สิบห้าปี
รูปร่างผอมสูงนะคะสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซน
ตัดผมเกลียนอย่างที่เห็นสวมเสื้อยืดแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงยีน
แหมใส่แมสมาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเพราะเมื่อกี้เห็นหน้าชัดหมดเลยเนาะ
ขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้ามานะคะสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วย
พอจากนั้นเอาละเอาละจุดแล้วคุณเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พี่จุดดื้อแบบนี้เลยเหรอครับเนี่ย โอ้ทำเยี่ยงกับจุดเทียนอยู่บ้าน
แต่เขาจุดนิดเดียวเองนะ แล้วมันลุกไหม้รุนแรงเลยเหรอครับ
คุณเดี๋ยวค่ะเพราะภาพในร้านมินิมาร์ทมันจับไว้ได้หมด
คุณดูสิคะคุณอย่าลืมนะไอ้พวกถุงขนมเนี่ย
มันก็เหมือนพวกฟอยล์ดีๆนี่แหละ ฉะนั้นเนี่ย อ๋อเออใช่
ใช่ไหมขนมก๊อบแก๊ปอะมันก็จะติดไฟแล้ว
พอเราติดหนึ่งมันลามแล้วมันลามเร็วนะคะนี่แหละค่ะ
อยู่ดีเขาเอาไฟแชคไปจุดไฟเผาถุงขนมทำเสร็จเดินไปเลยจ้า
แล้วขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปเลยจ้าแล้วพนักงานเขาจะรู้ไหมคุณ
จนกว่าเขาจะได้กลิ่นนะ เนี่ยแล้วพอไฟมันก็แรงขึ้นเรื่อย โอ้โห
เรื่อยพนักงานเริ่มผิดสังเกตแล้วเฮ้ยกลิ่นอะไร
ยังไงคุณนี่เกือบลามทั้งเชลล์นะคะสุดท้ายรีบเลยค่ะ
เอาถังดับเพลิงไปฉีดดับไฟได้ก่อนที่มันจะลุกลามตำรวจค่ะ
สพนสูงที่อำเภอเมืองอุดรธานีพอรับแจ้งเหตุมา
ถึงที่เกิดเหตุเลยนะคะคุณผู้ชมดูดินี่เนี่ย
เดี๋ยวลองดูภาพนี้ก่อนลองดูภาพพนักงานก่อน
ถ้าเป็นพนักงานในร้านเนี่ยตื่นตกใจแล้วนะ เขายังมีสตินะคะ
เพื่อฉีดเครื่อง อุปกรณ์ ดับไฟเนี่ยนะฮะ ใช่ นี่ นี่แหละค่ะ โอ้โหคุณคิง
โชคดีจริงๆดับได้อะพอตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ไปเจอพนักงานร้านมินิมาร์ทชื่อว่านางสาวสุภาพรเชิดชัยภูมิอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ก็พาไปชี้ตรงจุดนั้นนั่นแหละค่ะเขาบอกว่าไอ้ถุงขนมเนี่ย
ถูกไฟไหม้เสียหายไปประมาณสักสิบห่อเล่าแบบนี้ตอนนั้นก็ทำงานอยู่ใน
เตอร์ร้านนี่แหละมันไม่มีลูกค้าเลยแต่เห็นแหละผู้ชายในกล้องอะ
ทำทีเข้ามาเลือกซื้อของสักห้านาทีแต่ไม่ได้ซื้ออะไรเลย
เดินออกไปเฉยแล้วอย่างที่ที่ฉันบอกว่าพนักงานเขาไม่ได้มาเห็น
แต่สิ่งที่มันเป็นประสาทสัมผัสคือจมูก
เขาได้กลิ่นเหม็นไหม้แล้วก็เลยเดินออกมาดู

ค่ะ เป็นไฟลุกขึ้นมาเลยค่ะมันเผายางค่ะ
เหมือนเผายางเลยใช่ไหม ตกใจค่ะ อืม
ว่า ก่อนหน้าที่เขาจะจุดไฟเนี่ย มันมีเหตุการณ์ว่าได้เถียงกับลูกค้าไหม
รู้ว่าลูกค้ามามีปฏิกิริยาเมาหรืออะไรมีติดปฏิ
อะไรไหมไม่มีค่ะเขาดูดีค่ะแต่งตัวดูดีบุคลิกดี
แต่ไม่คิดว่าจะมา
โอ้เนี่ยนะเขาก็ยังไม่รู้สาเหตุเลยนะ
ทีนี้ทางด้านผู้จัดการร้านค่ะคุณจุลาวันเนี่ยเขาบอกแบบนี้ว่า
ไม่รู้สาเหตุแรงจูงใจเลยนะว่าทำไมผู้ชายคนนี้ถึงมาก่อเหตุแบบนี้
แต่ขอวอนตำรวจตามตัวมาให้ได้โดยเร็วอย่างนี้ถือเป็นบุคคลอันตราย
แล้วถ้าเขาไปก่อเหตุที่อื่นอีกหรือลองคิดถ้าเกิดว่าพนักงานมาดับไฟไม่ทัน
คุณว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วร้านนี้ตั้งอยู่ในปั๊มน้ำมันด้วยค่ะ
ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจสภ.โนนสูงเอาภาพคนก่อเหตุไปติดตามตัวมาดำเนินคดีแล้วนะคะ
งงมากว่าจู่เข้ามาแล้วจุดไฟเพื่ออะไร
เราไม่รู้ด้วยนะว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะมีปมอะไรใดก่อนหน้านี้ไหม
เหมือนตั้งใจมาปุ๊บจุดเลย ไม่ ได้มาเถียงกับพนักงานด้วยนะ นั่นสิ ฮะ
เดี๋ยวรอให้เจอตัวก่อนนะครับส่วน